ว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตอยู่กลางสี่แยกเลยนะคะ
แล้วก็ยิงไปแบบสี่นัดซ้อน
คนที่ถูกยิงเนี่ยเป็นอาสาตำรวจชุมชนในพื้นที่ด้วย
แต่คนในพื้นที่บอกว่าคนที่ถูกยิงคนนี้ก็ขี้เมา

ขับรถคันนี้มาเบิ้ลเครื่องเสียงดัง

หมู่สองตำบลปากช่องอำเภอจอมบึง
พบรถเก๋งจอดอยู่กลางสี่แยกค่ะ
ประตูรถด้านขวาถูกเปิดออกแล้วก็พบศพผู้ชายนอนจมกองเลือดอยู่ข้างรถนะคะ
สภาพศพคือถูกยิงด้วยปืนสิบเอ็ดมิลลิเมตรเข้าที่รักแร้ซ้ายทะลุขวา
แล้วก็ที่ขาด้วยมีรอยกระสุนถากบริเวณหน้าผากคางและคอ
แล้วก็เจอปลอกกระสุนปืนขนาดสิบเอ็ดมิลลิเมตรตกอยู่สี่ปลอก
มีหัวกระสุนปืนในรถของผู้ตายจำนวนนึงด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าเห็นคนร้ายที่ก่อเหตุนะเป็นผู้ชายสองคน
จากการสอบสวนนะคะทำให้รู้ว่าผู้ตายเนี่ยชื่อว่านายพิภพจันทภูมิอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นคนในพื้นที่ล่ะค่ะเป็นชาวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีมีอาชีพค้าขาย
แล้วก็เป็นอาสาสมัครตำรวจบ้านในพื้นที่ของตำบลปากช่องด้วยนะคะ
ตำรวจบอกว่าจากการสอบสวนเนี่ยได้ข้อมูลมาว่าผู้ตายเองก็ชอบดื่มเหล้าเป็นประจำอะค่ะ
คนในพื้นที่ชาวบ้านเขาก็รู้กันอะดื่มเหล้าทีไรผูจาเสียงดังเอะอะโวยวาย
แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าก็ไม่มีใครถือสานะก็เห็นอยู่เป็นประจำ
แล้วก็รถที่อยู่ในจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะเป็นรถที่ตัวนายพิพบเพิ่งซื้อมา
แล้วก็เอามาลองขับวนไปวนมาเบิ้ลเครื่องเสียงดัง
ตั้งแต่วันที่ซื้อก็ขับวนเบิ้ลเครื่องอยู่แบบนี้
แล้วก่อนเกิดเหตุก็เอามาขับวนเบิ้ลเครื่องอีกรอบ
เลยนะคะแล้วชาวบ้านบอกว่าเสียงปืนก็ดังขึ้นเลยอะสี่นัดสี่นัดซ้อน
แล้วคนร้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปมุ่งหน้าไปทางอำเภอโพธารามค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกพายับสมบูรณ์ผู้กำกับการสพจอมบึง
ก็เลยบอกว่าคดีนี้ไม่ซับซ้อนอะไร
เบื้องต้นนะคะสันนิษฐานว่าก็น่าจะเกิดจากความโกรธแค้นส่วนตัว
เพราะเรื่องอื่นยังไม่มีข้อมูลที่จะเชื่อมโยงไปถึง
จากข้อมูลที่มีนะตอนนี้ก็คือ
นายพิพบผู้ตายเป็นคนดื่มเหล้าแล้วเสียงดัง
อาจจะมีปัญหากันแล้วก็ทำให้คนร้ายโมโหโกรธแค้น
ใช้ปืนมายิงกลางสี่แยกก็เลยสั่งให้ชุดสืบสวน
ไล่ตรวจดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางตามแยกต่างนะคะ
คาดว่าไม่นานจะได้ตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ